ดูเหตุการณ์นี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีรายงานบอกว่ามีคนไปพบศพชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีประมาณนี้นะคะ
ลอยในคลองสนามชายย่านสแหมดำแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยสวมเสื้อลิเวอร์พูลค่ะ
ก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบดูค่ะว่าเป็นใครเพื่อที่จะได้แจ้งญาติต่อไปนะคะ
ตำรวจสนสแหมดำค่ะแพทย์และกู้ภัยไปที่เกิดเหตุนะคะ
มีคนแจ้งบอกว่าศพผู้เสียชีวิตลอยน้ำอยู่ในคลองสนามชัย
ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะก็เป็นชายนะคะหนึ่งรายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ผิวดำแดงที่แขนมีรอยสักทั้งสองข้างเลยค่ะผมสั้นรองทรงสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ
การแต่งกายก็คือสวมใส่เสื้อกีฬาฟุตบอลทีมลิเวอร์พูลสีน้ำเงินแขนสั้น
สวมกางเกงฟุตบอลขาสั้นสีดำแล้วก็สวมทับด้วยกางเกงยีนขายาวไม่สวมรองเท้าค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นฝั่งเพื่อตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นนะคะใต้สะพานกลับรถเทียนทะเล
ชนสูตรไม่พบบาดแผลและร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ในตัวผู้ตายก็ไม่พบเอกสารระบุตัวตนพบเพียงโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องค่ะ
นายบุญช่วยบุตรศาสตร์เจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำ
บอกว่าเขามาเก็บขยะในคลองตอนเก้าโมงเช้าค่ะ
ก็เห็นศพผู้ชายลักษณะลอยคว่ำหน้าอยู่ห่างจากใต้สะพานกลับรถ
บางขุนเทียนไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่แหละค่ะ
ผมทำงานตักขยะในคลองไปนะครับ
แล้วก็เจอลอยมากลางคลองเลยครับ
พี่แล้วศพนี่ลอยในลักษณะแบบไหน

พี่เจอตอนช่วงกี่โมงอะพี่

โมง ครับเก้าโมงเช้าเนี่ย อ๋อแล้ว
มันเลยจะคุ้งน้ำตรงนี้ไปเยอะไหมพี่

หลังจากที่แพทย์ได้ชนะสูตรเบื้องต้นแล้วก็
ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
แล้วก็จะติดตามญาติมาสอบปากคำเพื่อสืบหาสาเหตุการเสียชีวิต
และจะมอบร่างให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ